จนเครียดอย่ากินเลยเหล้า
เพราะถ้ากินแล้วเดี๋ยวมันจะไปเสริมแรงกับสิ่งที่

อาจจะเป็นความเครียดมีสารเคมีในสมองนู่นนี่นั่น
แล้วมันจะเครียดมันจะคลั่งมันจะหลอน
เหมือนแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้

นี่ก็อยู่บุญทะลิก มึงบ่อยบ้านเดียวกันอยู่มึงจะให้ผู้ใดอยู่
ตกใจเลยเออเนี่ยฮะ
นี่ต้องอาศัยจังหวะทีเผลอนะครับจู่โจมเขาล็อกตัวจนติดกำแพงแบบนี้ถึงจะเอาอยู่
ย้อนไปนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อคืนนี้เอง
ตำรวจสนบังยี่เรือเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคุ้มคลั่งถือมีดแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในบ้าน
หลังทางรถไฟตลาดพลู คล้ายจะทำร้ายตัวเองพูดจาไม่รู้เรื่องครับ
เจ้าหน้าที่เอ่ยอาสากู้ภัยเอ่ยจึงรีบเข้าไปตรวจสอบ
พอไปถึงไปเจอท่านนี้ฮะนางสาวบัวเรียนเลิศศรีล่าขออภัยอายุสี่สิบเจ็ดปี
กำลังคุ้มคลั่งอยู่เลยมีอาการหวาดระแวงด้วยยืนถือมีดแกว่งไปมาอยู่
ตำรวจกับสามีก็นะฮะช่วยกันเกลี้ยช่วยกันกล่อมทั้งขู่ทั้งปลอบ
แต่นางสาวโบเรียนเนี่ยก็ไม่มีท่าทีว่าจะอ่อนลง
เจ้าหน้าที่รอจนกระทั่งนางสาวบูเรนเริ่มจะอิดโรยแล้วครับ
เพราะยื้อกันอยู่นานนี่ครับเข้าไปแล้วจู่โจมล็อกตัวไว้ได้นะฮะ
จากนั้นก็พาตัวออกมาจากบ้านครับเพื่อสงบสติอารมณ์
แต่ว่านางสาวบัวเรียนยังไม่เลิกคลั่งร้องไห้นะครับ
แล้วก็มีท่าทีท่าทางขัดขืนไม่ยอมเดินตามเจ้าหน้าที่ไปง่ายซะด้วยนะฮะ
ต้องลากตัวกันไปขึ้นรถสายตรวจนะครับที่จอดอยู่หน้าชุมชน
แล้วพอพาไปนั่งบนรถกระบะนะเป็นท้ายกระบะของสายตรวจนะนะ
นางสาวบัวเรียนก็คลั่งขึ้นมาอีกนี่นะฮะเห็นไหมครับ
ดิ้นไม่หยุดเลยกรีดร้องตัวสั่นคล้ายผีเข้า
จากการสอบถามนายสงการกิจพิทักษ์อายุห้าสิบเก้าปีเป็นสามีของนางสาวบัวเรียนครับท่านนี้ฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าบัวเรียนเนี่ยนะเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่สำเพ็งกรุงเทพมหานครแต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจไม่ดีโควิดสิบเก้า
ขายของไม่ได้ก็เลยกลับมาทำสวนที่ต่างจังหวัด
จะกลับมากรุงเทพมหานครจะมาขายของอีกรอบ
แล้วเมื่อวานก็ชวนกันดื่มเหล้าก็กินกันไปเยอะพอสมควร
ผัวบอกผัวยอมรับแบบนี้แล้วจู่ก็เกิดอาการคลั่งขึ้นมา
บอกว่ามีคนจะมาฆ่า ประกอบกับนางสาวโบเรนเนี่ย
อันนี้เห็นไหมที่บอกกันมาไปเสริมแรงกันเนี่ย
ป่วยเป็นโรคเครียดอยู่แล้วแล้วไม่เคยไปรักษา
ไม่เคยกินยานอกจากนี้ยังเคยประสบอุบัติเหตุ
ต้องดามเหล็กไว้ที่ขาหมอนัดให้ไปผ่าออกก็ยังไม่ได้ไป
เชื่อว่าคงเครียดหลายเรื่องนะฮะจนเกิดหลอนแบบนี้
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่นะครับนำตัวนางสาวบัวเรียนนะครับกับสามี
สงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วจะทำใบส่งตัวไปตรวจรักษา
ต่อที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จต่อไป
จนเครียดอย่ากินเลยเหล้าครับ
ท่องกันใหม่นะคะจนเครียดไม่กินเหล้านะคะ